พาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่นั่นกระเจิง
โอ้โหเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันกับสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา

นักพนันเนี่ยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหยังไงซะ
ถ้าแอบมาเล่นการพนันไม่รอด
คุณเจ้าหน้าที่ตามจับได้หมดล่ะครับ

นี่คือเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปจับเลยนะครับ ตามเลย
ก็เล่นเข้าไป อยู่ในป่าแบบ ป่าละเมาะ
แถวบ้านหนองตาใกล้หมู่สิบหกตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้โหนักพนันกว่าสิบวิ่งแตกกระเจิง
แต่ในจังหวะที่หนีไปเขาลืมครับ
นักพนันส่วนใหญ่มักจะลืมอะไรน้องใบตอง
ลืมรองเท้าลืมรถจักรยานยนต์ อ่า

ลืมลืมสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะลืม
นั่นก็คือ ลืมลูกครับ

ลืมลูกลืมเต้าทิ้งไว้เหรอ?

ลูกก็ร้องไห้เนี่ย ไม่ได้เล่นไม่รู้ เรื่องเลย แม่หายไปแล้ว บ่เป็นหยังลูกบ่ เป็นหยัง บ่เป็น หยัง

สุดท้ายลูกต้อง ตะโกนเรียกแม่แม่แม่แม่มารับด้วย
แม่ก็เออเราลืมลูกนี่
กลับไปรับลูกดีกว่าแล้วก็ไปรับโทษด้วย
ข้อหาแอบมาเล่นการพนันกันแบบนี้

ทั้งชายทั้งหญิงของกลางครบ
สรุปก็คือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายสองข้อหา

รู้ว่าเล่นก้าวเกย์เพราะอะไรมีคนหมอบ